คุณผู้ชมครับมาดูเหตุไฟไหม้โรงงานทอผ้า

ขณะที่พนักงานกำลังทำงานอยู่เลยนะครับ
สาเหตุก็คาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
จากโรงงานแห่งนี้ได้เดินเครื่องจักรทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบริษัทดีเทคอุตสาหกรรมจำกัด
ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชมบุรี

โดยขณะเกิดเหตุเพลิงได้ลุกไหม้ภายในโกดังด้านหลัง
ซึ่งเก็บผ้าวัตถุการผลิตเดินลาย
ไหม้ทั้งโกดังแล้วก็ถล่มลงมาครับ
แล้วก็ยังได้ลุกลามไหม้โกดังที่สอง
คุณใช้เวลาในการดับเพลิงนานมากนะครับตั้งแต่ฟ้าสว่างจนถึงค่ำเนี่ย
ไฟลุกลามโกดังที่สองเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลมาบไผ่
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงต้องระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคัน
ฉีดน้ำเพื่อสกัดไม่ให้ลุกลามไปที่อื่นครับ
ตำรวจเปิดเผยว่าโรงงานแห่งนี้มีการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ได้มีการเดินเครื่องจักรตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ
แต่ระหว่างเกิดเหตุก็ได้มีการทำงานอยู่
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากด้ายทอผ้ามีการเสียดสี

หรืออาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบพื้นที่
เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เบื้องต้นไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ในส่วนของค่าเสียหายในเบื้องต้นก็คาดว่าไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท
โดยจะทำการเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นโรงงานใหญ่เป็นโกดังใหญ่จริงเลยนะครับ